ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยตามความคืบหน้าคดีคุณแตงโมนิดาหน่อยนะฮะ
นี่ได้ข่าวว่าเดี๋ยวหลังสงครานอาจจะมีการแถลงเรื่องสำนวนคดีหรือว่าปิดคดีของตำรวจนะครับ
ใช่ค่ะเหมือนตำรวจเกริ่นว่าสิบแปดเมษายน
แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ทนายเดชาบอกเอาไว้ ถ้าคุณแม่คุณแตงโมออกจากบ้านเมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อนั้นเนี่ยมีเรื่องแน่นอนต้องไป แจ้งความฟ้องร้องใครกันบ้างละ อืม
ล่าสุดวันนี้คุณแม่ออกจากบ้านนะฮะ ใช่ค่ะ
นี่คุณแม่พนิดานะครับคุณแม่คุณตังโมมากับทนายเดชา
ที่เป็นทนายในคดีนะครับ วันนี้มาที่สภ.เมืองนนทบุรีนี่นะฮะ
ทนายเดชา กิติวิทยานันท์คุณแม่พนิดาศิรายุทธโยธินนะครับ
มาเพื่อจะดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่หมินประมาท ผู้ตายก็คือคุณแตงโมเอาไว้
ซึ่งคุณแม่เนี่ยจะอยู่ในฐานะของผู้เสียหายเนื่องจากเป็นคุณแม่ของผู้ตายนี่นะครับ
เป็นการหมินประมาทด้วยการโฆษณาจะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสิบสอง
และสามสามสามนะครับ
ว่ามีใครบ้าง ที่ไปพูดออกข่าวแล้วทำให้คุณแม่ไม่สบายใจ
และกระทบกับรูปคดีทำให้คุณแตงโมเนี่ยเสียหาย
หรืออาจจะส่งผลให้คุณตังโมเนี่ยจะต้องตายฟรี
ก็เลยมาส่งข้อมูลให้กับตำรวจว่าคนนั้นเนี่ยเข้าข่ายความผิดใดเพื่อดำเนินคดี
ซึ่งคนกลุ่มนี้ทนายเดชาบอกว่ามีประมาณสิบคนนะฮะ สิบคนนะฮะประมาณสิบคน อืม
ถามว่าเป็นใครทนายเดชาบอกว่าก็เป็นขาประจำที่ให้ข่าวออกทีวี
หรือไม่ก็ไลฟ์ผ่านโซเชียลมีเดีย
เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากจะเรียกร้องให้สื่ออย่าให้ฆ่า
แล้วขอให้หยุดเสนอข่าวคนพวกนี้ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าใครบ้างเลยเนี่ย
ขณะเดียวกันเรื่องของสสเต้มงคลกิจนะครับ
ที่ล่าสุดออกมาให้ข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็ให้ข้อมูลว่ามีคนที่เกี่ยวข้องกับคดีแตงโมแปดคน
และคุณแตงโมไม่ได้เสียชีวิตในน้ำเนี่ยนะ
มีการเปลี่ยนลงเปลี่ยนเรืออะไรที่แถลงเมื่อวาน
ทนายเดชาบอกว่ายังไม่ได้คุยกับสสเต้นะฮะไม่ได้คุยมานานแล้ว
เพราะคิดว่ามันเกินเลยไปมากทำให้คดีเนี่ยเสียหายและสังคมสับสนด้วย มาถามผม ก่อนนี่คุยแต่ช่วงหลังๆไม่คุยแล้วนะเพราะว่ามันมันไปกันใหญ่แล้วไง นะถึงขนาดเช่าโรงแรมแถลงข่าวแล้ว นะมันมันมันหนักนะเช่าโรงแรมแถลงข่าวมีคณะกรรมการบริหารพรรคมีอะไรต่ออะไรมา ทีมสืบสวนแข่งกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว มันก็ทำให้มันเกิดความสับสนเลยไม่รู้ว่าแตงโมเนี่ยเขาเป็นอะไรตายกันแน่ ตายบนบกหรือตายในเรือ
มันก็ทำให้คดีเสียหายอยู่แล้วเพราะว่าอะไร
ถ้าเกิดยังไม่รู้เลยว่าตายบนบกหรือตายในเรือ
หรือตกน้ำตายเนี่ยสารก็ยกฟ้อง
เพราะฉะนั้นแตงโมก็ตายฟรี
ผมว่ามันใกล้เลือกตั้งแล้วนะมันใกล้ยุบสภาแล้วอะ
นะ แล้วพรรคเขาก็มีเขาอยู่คนเดียวคิดดูเลย
มันก็ต้องแบบยังไงมันต้องให้เป็นที่ประชาชนได้รู้จัก
เขามีผลงานยังไงถ้าเขาจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้แตงโม
เขาก็ต้องเอาหลักฐานมาให้ท่านรองอุดรให้ภูมิกับ
เอาไปเปิดเผยตามออกทีวี หรือทางเฟซบุ๊ค
หรือเช่าโรงแรมแถลงข่าวเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ต่อการค้นหาความจริงอย่างไรนะ แล้ววันนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับระหว่างที่
กำลังแถลงข่าวกันอยู่ที่สภ.เมืองนนทบุรีเนี่ย นี่เห็นข้างหลังไหมฮะ ซ้ายมือเนี่ย ค่ะ นี่ ยืนมองเอามือไพล่หลังอยู่ กอดอกมองแบบนี้ ดูสายตา คุณสันทนประยูรรัตน์ นี่กอดอกด้วยเหรอ โอ้โห นี่ฮะ มองการแถลงข่าว ของทน
เดชา มีตำรวจนั่งอยู่ด้วยคือถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ยเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราถามทนายเดชาใช่ไหม
เรื่องที่ว่าจะไปฟ้องใครบ้างคุณแม่จะฟ้องใคร
ทนายเดชาก็ยังไม่ได้บอกอะไร
แต่ไม่รู้วันนี้คุณสันทนะ มานี่ แกจะคิดว่าเป็นแกหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
แล้วนักข่าวดันถามพอดีอะพี่อุ๋ย เหรอ
นักข่าวก็ถามก็คงเห็นแหละว่าคุณสันทนะยืนอยู่ด้านหลัง
นี่นี่นี่ชี้เลย คือเนี่ยตอนที่ทนายเดชากำลังแถลงอยู่เนี่ยนะ เรื่อง คนที่ออกมาทำให้เสียหาย
หรือว่าออกมาหาว่ามีงานองค์งานเอ็นเข้าข่ายที่คุณแม่จะดำเนินคดีอะไรหรือเปล่า
คุณสันทนานี่ตะโกนขึ้นกลางวงเลยชี้นิ้วถามเลย ค่ะ
จักกันดีนะไม่มีอะไรที่ที่ออกข่าวบ่อยๆไม่ใช่พี่ผมไม่มีไม่ไม่เกี่ยว ไม่มีไม่มีไม่มีครับก็แจ้งใครเพิ่มแต่บอกไม่ได้เราเป็นหน้าที่ของตำรวจครับเพราะคนหลายคนเข้าใจว่าผมเนี่ย ไม่เป็นไร
หาไม่ใช่นะผมมาให้การมันมีอะไรบ้างที่เราคิดว่าคุณแม่เสียหายก็
เป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพนักงานสอบสวนเดี๋ยวเขาแจ้งเองนะครับ

คนที่ท่านท่านหมายตาไว้เนี่ย

ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจว่าจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับใครบ้าง

นี่เห็นไหมพอนักข่าวถามว่า
คนที่ให้ข้อมูลเรื่องงานเอ็นหรือเปล่าเรื่องนู่นนี่นั่นหรือเปล่า
คุณสันทนาชี้นิ้วถามบอกทนายเดชาพูดชื่อมาเลย
ทนายเดชาบอกไม่ใช่พี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรประมาณอย่างนั้น

โอ้โหนี่ฮะ
ทีนี้นะครับทุกผู้ชมครับหลังจากทนายเดชาแถลงเสร็จ
ทางคุณสันทนาเนี่ยเขาก็ไปคุยกับรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
โดยบอกว่าต้องการจะคุยกับคุณแม่คุณแตงโม
ที่มาเนี่ย ทราบข่าวว่าคุณแม่คุณตังโมเนี่ย
กับทนายเดชาจะมาแจ้งความอะไรอย่างนี้
ก็เลยอยากจะมาคุยกับคุณแม่คุณแตงโมถึงสาเหตุที่ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวคุณสันทนาพูด
แล้วจะมาแจ้งความดำเนินคดี
ซึ่งคุณสันทนาบอกว่านี่ผมก็มานั่งรออยู่นะ
อยู่ข้างล่างโรงพักเนี่ยรอมาสองชั่วโมงกว่า
แต่คุณแม่ของคุณตังโมไม่ขอลงมาคุยด้วยนะฮะ
ก็เลยได้เจอแต่ทนายเดชาแล้วก็ตำรวจเมื่อสักครู่นี้
หลังจากนั้นคุณสันทนาก็เลยไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจ
ถามว่าลงบันทึกประจำวันเรื่องอะไร
คุณสันทนะบอกว่าเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
กรณีที่ตัวเองถ้าจะต้องถูกแจ้งความดำเนินคดี
ตามที่ทนายเดชาบอกไป นะเกี่ยวกับเรื่องมาตรานู้นมาตรานี้
พร้อมกับบอกว่าการที่คุณแม่คุณแตงโมจะมาแจ้งความเขาเนี่ย
เขาก็ไม่ทราบว่าเป็นความคิดของแม่เองหรือเปล่า

แต่ตัวของคุณสันทนะบอกว่าพร้อมที่จะสู้คดี
หากแม่ของคุณแตงโมเนี่ยฟ้องจริง
และขอยืนยันว่าตัวเองไม่มีความประสงค์ที่จะแจ้งความดำเนินคดีอะไรกลับ

แต่กับทนายเดชาเนี่ยคงต้องดำเนินคดี
นี่คุณสันทนาบอกทนายเดชาเนี่ยคงต้องแจ้งความดำเนินคดี
เพราะทนายเดชาพูดพาดพิงถึงตนเนี่ยหลายครั้ง
ก็ถือว่าแลกกันไปแล้วตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานเอาไว้หมดแล้ว ประเด็นของคุณเดชาก่อน คุณเดชาพูดถึง ใช่ผมไหมตอนขณะที่แถลงข่าวผมก็ย้ำแล้ว
คุณเดชาพูดเลยระบุชื่อผมได้เลย ถ้าในประเด็นของคำว่าหิวแสง แต่ในส่วนของคุณเดชาเนี่ยพูดพาดพิงผมมากหลายเรื่อง ที่ผ่านมา นั้น แม้ว่าคุณเดชากับผมเนี่ยอาจจะเคยเคยเคยพอจะรู้จักกันบ้าง ผมว่ามีความจำเป็นเหมือนกัน
แต่สำหรับของคุณเดชา ผมคงจะต้องดำเนินคดีเขานะ จริงๆผมรวบรวมไว้แล้ว
เพียงแต่ตัดสินใจอยู่ว่าจะดำเนินคดีเขาไหม ที่ผ่านมา แต่เมื่อว่าณวันนี้ไม่ใช่ผมมาแจ้งเขา
ผมก็ได้ดำเนินคดีไปแล้วด้วยเพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นไม่ไม่เป็นเหตุให้ให้มาต้องมาบอกนะ
ผมก็ดำเนินคดีส่วนตัวผมไปกับคนเหล่านั้นที่พูดพูดถึงผมโดยไม่มีมูลความจริงและไม่ทราบ
ข้อเท็จจริง สำหรับคุณเดชาก็อย่างที่ทราบ
แล้วแต่นะก็แลกกันไปวันนี้ ผมก็หลังจากนี้
เดี๋ยวผมจะหาเวลาแล้วก็จะดำเนินคดีเขาในส่วน
ซึ่งผมได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วฟังได้นะครับเฉพาะตัวคุณเดชานะ
ทีนี้การที่ออกมาพยายามตามหาความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในคดีคุณแตงโมเนี่ย
ถึงขั้นล่าสุดจะถูกแจ้งกงแจ้งความหมินประมาทอะไรพวกนี้เนี่ย
คุณสันทนาบอกว่า ตัวเขาเนี่ยทราบดีว่ากำลังสู้กับอำนาจที่มองไม่เห็น
แต่ก็ยินดีที่จะทำต่อไปเพราะต้องการความยุติธรรมให้กลับมาคืนสู่สังคม
โดยเฉพาะในคดีของคุณแตงโม แล้ววันนี้ก็มาลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
ทั้งกรณีแม่ของคุณแตงโมกับกระติกที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับตัวเองนะ
โดยระบุเอาไว้ในบันทึกประจำวันว่าถ้าหากแม่คุณแตงโมกับกระติกจะมีการแจ้งความคุณสันทนะเนี่ย
ก็ยืนยันว่าจะไม่หลบหนีพร้อมต่อสู้คดีและขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอ่า
นี่คือมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ล่วงหน้าก่อนเลย
คุณสันทนะก็กล่าว กับผู้ที่อยู่เบื้องหลังการมาแจ้งความเอาผิดกับตนนะนะ
กล่าวไปถึงนะฮะบอกว่าหากคิดว่าจะเอาคนมาแจ้งความตนแล้วจะทำให้หยุดในคดีของคุณแตงโมเนี่ย
ขอบอกเลยว่าไม่หยุดแล้วไม่เป็นผลอย่างแน่นอนที่จะทำให้เขาหยุด
ก็คือจะเดินหน้าหาความจริงกรณีคุณแตงโมต่อไปประมาณอย่างนั้น
แต่สุดท้ายจริงแล้ววันนี้ทนายเดชากับคุณแม่พนิดาก็ยังไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
ว่าจะมีการแจ้งความดำเนินคดีข้อหามินประมาทใคร
ยังไม่ได้ระบุชื่อเป็นคนคนมาพี่อุ๋ย ยังไม่ได้แจ้งเลยอะ
ยังค่ะทนายเดชาบอกว่าเอาจริงวันนี้ที่ไปเจอตำรวจอะ
แค่ไปเอาหลักฐานที่ตัวคุณแม่พนิดาและทนายเดชามองว่าเขาเหล่านั้นพาดพิงคุณแตงโม
ทำให้ได้รับความเสียหายเป็นลักษณะของการหมินประมาท
เดี๋ยวตำรวจก็ต้องเอาไปดูอีกทีว่าหลักฐานมันเพียงพอที่จะแจ้งความหรือเปล่า
มันเพียงพอที่จะดำเนินคดีใครหรือเปล่า
พอคุณแม่กับทนายเดชาพูดคุยกับตำรวจเรียบร้อยสี่ชั่วโมงกว่านะคะ

ถึงแม้ว่าคุณแม่กับทนายเดชาจะไม่พูดชื่อ
แต่สิ่งที่คุณแม่พูดมันก็แหม คนก็ก็เดาได้

คุณแม่พนิดากับทนายเดชาออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ
หลังจากคุยกับตำรวจตั้งแต่บ่ายสองถึงหกโมงครึ่งคุณผู้ชม ครับ
คุณแม่บอกว่าวันนี้จะแจ้งความเอาผิดกับอดีตนายตำรวจคนหนึ่ง
เป็นคนออกมาให้สัมภาษณ์สื่อหลายสำนัก
ทำให้คนเข้าใจผิดว่าแตงโมเป็นเด็กเอ็น
โดยมีกระติกเป็นคนจัดหา

แต่แม่พูดแบบนี้เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้
ก็วันนี้ก็เดินสวนกันกับแม่ในสพเมืองนนทบุรีอะ

ก็เห็นไหมล่ะตอนแถลงข่าวกับตำรวจอยู่อะ
คนคนนี้ก็ไปอยู่ด้านหลัง

จะได้เห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้

นั่นน่ะสิแม่ไม่พูดผมเลยคิดไม่ออกเลยเนี่ยคุณเขียนมาสอน

พฤติกรรมของคนคนนี้ค่ะ

ทำให้เข้าใจว่าคุณกติกก็เหมือนกับเป็นคน

ไปให้กับผู้ชายคนหนึ่งบนโรงแรม

ค่ะ คนที่สี่คนนั้นเราสามารถบอกได้เลยไหมว่าเขาชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย

เออนะครับ วันนี้ได้พบเจอคนมีสีคนนั้นไหม เดิน

ร้อนตัวไหมเรายังไม่ได้แจ้งความแต่มาหาเรา
พยายามจะมาคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ย อืม

อาจจะร้อนหรือไม่ร้อนต้องถามเขาดู

ทนายเดชาไม่ไม่ไม่กลัวตรงนี้เหรอคะ จะไปเหมือนออกตัวอะไร ไม่ผมแจ้งกับ
ก็รายงานท่านผู้จัดการตำรวจแห่งชาติแล้ว

เดี๋ยวจะมีเสียงแม่เพราะคุณแม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าครับ
สิ่งที่อดีตตำรวจคนนี้พูดเป็นการใส่ร้ายแตงโม
ทำให้ครอบครัวเสื่อมเสียแต่ไม่เคยมีโอกาสได้ตักเตือน
เพราะเจอกันครั้งเดียวที่สพเมืองนนทบุรี
ถ้าจะอ้างว่าข้อมูลที่นำมาเปิดเผยหวังดีกับรูปคดีของน้องแตงโม
แม่มองว่าทำไม่ถูกต้องและไม่ควรใช้วิธีนี้
โทรคุยส่วนตัวก็ได้นี่ไม่จำเป็นต้องเอามาพูดผ่านสื่อ
สร้างความเสียหายแม่บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นนะคะ
ถ้าตำรวจแถลงปิดคดีก็เตรียมทำพิธีเผาร่างคุณแตงโม
แล้วก็จะนำเท่ากระดูกใส่โถเก็บไว้
ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นที่สสเต้พูดว่าจะมีการตั้งสารพระภูมิ
อะไรแบบนี้ คุณแม่บอกว่าไม่น่าจะเหมาะ ครับ
เพราะสถานที่ดังกล่าวเป็นชุมชนของมุสลิม
ถ้าไปตั้งศาลหลังจากจบคดีแล้วใครจะดูแลต่อ
เดี๋ยวพอหมดโปรคุณก็ไปปล่อยน้องโมยืนคนเดียว
นี่ประโยคนี้ขีดเส้นใต้เอาไว้
แม่บอกว่าพอหมดโปรคุณก็ไปปล่อยน้องโมยืนคนเดียว
ส่วนข้อมูลที่สสเต้ออกมาแถลงข่าวที่เมื่อวาน

หลายอย่างนะคะก็เชื่อว่าไม่ได้มีการล่องเรือบ้างแหละ
เชื่อว่ารูปถ่ายบนเรือทำขึ้นมาบ้างแหละ

แม่บอกว่าแม่ไม่รู้รายละเอียดอะค่ะ
แต่แม่ก็ไม่เชื่อสิ่งที่ทีมงานของสสเต้ออกมาแถลงข่าวเมื่อวาน
เพราะแม่เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจ
แต่ถ้าสสเต้อยากทำอะไรก็ทำไป

ทั้งสสเต้ทั้งทนายกฤษณะอย่ามายุ่งได้ไหม
ในส่วนของสสเต้แม่ไม่ได้คุยด้วยนะคะ
แต่แม่บอกว่าแม่เตือนทนายกฤษณะไปแล้วนะ
วานนี้ก็คุยโทรศัพท์กันคุณแม่บอกว่าทำไปเลยอยากทำเลยก็ทำไปเลยถ้ามันทำแล้วมันได้ประโยชน์กับน้องโมก็ทำไปเลย อืมแต่ถ้าผิดกฎหมายคุณแม่ก็ ค่ะแต่แต่อย่ามายุ่งเรื่องคดี บอกอย่างนี้ว่าอย่ามายุ่งเรื่องคดี อืมแต่แต่เหมือนตำรวจจะแถลงสรุปปิดคดีวันที่สิบแปดเนี้ยแต่ถ้าเกิดพวกกลุ่มคนเหล่านี้ไม่หยุดเหรอครับคุณแม่หรือว่ายังไง ต้องถามทนายแล้วค่ะ ก็ทางท่านผู้บัญชาการก็บอกแล้วก็จะดำเนินคดีทุกคนนะครับก็อาจจะประมาณสักสิบคนอะไร อืม
คุณแม่บอกว่าความรู้สึกแม่ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวนะคะ

ยังคุยกับแตงโมทุกวัน
รูปขนาดใหญ่ของแตงโมสองรูปมีแฟนคลับส่งรูปแตงโมมาให้
แม่เองไม่เคยเห็นรูปนี้มาก่อนด้วยซ้ำลูกสาวแม่สวยมาก
แม่ก็จะเอารูปนี้ไปขยายใส่กรอบรูปนี้ค่ะแม่โชว์ให้ดู
แม่บอกว่าเดี๋ยวจะขยายใส่กรอบติดเอาไว้เพิ่มที่บ้านครับ
การมีรูปลูกอยู่ในบ้านทำให้แม่หายคิดถึง
เหมือนแตงโมไปอยู่บนสวรรค์แล้วก็มีคนที่ยังรักแตงโมเยอะมาก
พรุ่งนี้สงกรานแม่บอกจริงทุกปีแตงโมจะมารดน้ำขอพรนะ

แต่ปีนี้ไม่มีลูกแล้วแม่ก็จะไปโบสถ์เพื่อระลึกถึงลูกค่ะ